เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันอยู่นะครับ
มีการสกัดจับแก๊งค้าไม้เถื่อนครับ
ใช้รถบรรทุกนั้นบรรทุกไม้ประดูดแล้วก็ไม้ชิงชาง
ค่ากว่าสองล้านบาทเตรียมส่งขายประเทศเพื่อนบ้านนะครับ

อันนี้เป็นแก๊งค้าไม้เถื่อนรายใหญ่ทางภาคเหนือทีเดียว
แล้วก็เตรียมที่จะขยายผลกันต่อนะครับในการจับกลุ่มนะฮะ
ทางด้านของนายธัญญาเนติวงศ์อธิบดีกรม อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ
ก็ร่วมกันตรวจสอบรถบรรทุกสิบล้อนะฮะ
ที่ลักลอบขนไม้ประดูกแล้วก็ไม้ชิงชัน
หลังเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ที่บริเวณถนนสาย๓๐
ใกล้กับแยกกำนันดิเรกตำบลวัดตูมจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
พร้อมกับจับกลุ่มคนขับรถได้
ก็คือนายพงศกรจันนอกอายุสี่สิบปี
จากการตรวจสอบพบไม้ประดูดแล้วก็ไม้ชิงชัน
ถูกแปรรูปเป็นท่อนกว่าห้าสิบท่อน
แล้วก็ตรวจเอกสารใบอนุญาตตัดไม้ในพื้นที่มีโฉนด
ซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้ามร้อยสี่สิบหก แต่ก็ไม่พบใบอนุญาตเคลื่อนย้ายไม้
ส่วนไม้ประดูกก็มีใบควบคุมนะครับ
นายพงศกรเขาสารภาพนะคะว่ารับจ้างจากเจ้าของรถบรรทุก
ให้ขับรถนำไม้ทั้งหมดมาจากอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์
มีนายประเวทไม่ทราบนามสกุลว่าจ้างมาอีกทอดหนึ่งค่ะ
แต่ไม่ได้บอกจุดหมายปลายทางให้นำไม้ไปส่งที่ใด
แล้วก็ให้ขับรถมาจอดรอไว้บริเวณแยกกำนันดิเรก
ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นแล้วก็จับกุมไว้นะคะ
ก็บอกว่าขบวนการค้าไม้เถื่อนกลุ่มนี้นี่มีด้วยกัน สองถึงสาม กลุ่ม
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดลำปางและอุตรดิตถ์ค่ะ
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่องแล้ว
คาดว่าไม้เหล่านี้จะถูกส่งออกนอกประเทศผ่านทางท่าเรือ
ก็จะมีการขยายผลตามจับกลุ่มขบวนการนี้ให้ได้ต่อไป
ค่ะ เท่าที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากศูนย์ปฏิบัติการ
รวมทั้งเครือข่ายของเราเองไม่ว่าในส่วนของทหารตำรวจปกครองเนี่ย
กระบวนการนี้ ใหญ่ๆก็คือที่ลำปางที่อุตรดิตถ์

แล้วตอนนี้เราเริ่มขยายผลไปหลายหลายหลายกระบวนการแล้วนะครับ
ผมว่าอนาคตไปข้างหน้านี้เรา เราต้องสยบให้ยาก
ไม้นี่ไม้ใหม่แน่นอนเพราะว่าอะไรไม่มีรูปรอยดวงตาเลยนะครับ
ไม่มี หลักฐานการได้มาเนี่ยชัดเจนว่าไม้เนี่ย ใหม่ๆ
ออกมาจากป่าแน่นอนแต่จะตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ
เพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องสืบต่อไปนะครับ
เพื่อจะ ทำลายกระบวนการนี้ให้ได้
ทางด้านของนายธัญญายังกล่าวอีกว่าจากการสอบปากคำ
พบว่าในพงศกรเคยรับจ้างขบวนการค้าไม้เถื่อน
ไปส่งที่โรงไม้แห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับมาแล้วสองครั้ง
เบื้องต้นเชื่อว่าทำเป็นขบวนการ
มีการวางแผนมาค่อนข้างดีนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่ม
โดยมูลค่าไม้ที่ตรวจยึดได้ครั้งนี้ก็มูลค่ากว่า สอง ล้านบาทครับ